วันนี้เริ่มต้นที่ประเด็นร้อน
เกิดขึ้นเมื่อคืนที่ผ่านมาเลย
แล้วก็น่าจะร้อนแรงจนถึงวันนี้และอีกสักสองสามวัน
เพราะว่าตั้งใจจะไปเที่ยวช่วงสงกราน
อยากไปญี่ปุ่นจองตัวเรียบร้อย
ไปดูดอกซากุระบานตามตารางที่เขาบอกสักหน่อย

ไม่ได้ไป นะคะแล้ว ไม่ได้แค่ คือไม่ได้แค่หลักร้อยอะ ไม่ได้ ไปครับ
หลักพันคนเมื่อ วานนี้นะคะที่สนามบินสุวรรณภูมิค่ะ ครับ
มีผู้โดยสารนะคะไปรวมตัวกัน
ตั้งแต่ช่วงเวลานัดหมายก็คือประมาณทุ่มครึ่ง
รอไปรอมาเจ้าหน้าที่เห็นว่า

เจ้าหน้าที่ไปสอบถามขอดูเที่ยวบิน

ปรากฏว่าไม่มีแสดง
เจ้าหน้าที่ก็เลยแจ้งว่าเป็นการหลอกลวงหรือไม่เท่านั้นแหละค่ะ
ผู้โดยสารแทบสุดเลยขาอ่อนเลย

ไปดูบรรยากาศที่สนามบินสุวรรณภูมิเมื่อวานนี้กันก่อนนะคะ

ที่อาคารผู้โดยสารบรรดาผู้โดยสารทั้งชาวไทยแล้วก็ต่างชาตินะคะ
จองแพ็คเกจตัวเครื่องบินจะเดินทางไปญี่ปุ่น
ตกค้างอยู่ที่ท่าอากาศยานกว่า หนึ่งพัน คนค่ะ
เขาพากันจับจองที่นั่งนะคะตามจุดต่างในอาคาร

ส่วนใหญ่นี่มากับครอบครัวเพราะหวังว่าสงกรานหยุดพร้อมกัน

แต่พอตรวจสอบกับทางสนามบินพบว่าไม่มีการจองตัว
แต่อย่างใดคาดการณ์เบื้องต้นว่าน่าจะเป็นการต้มตุ๋น
น่าจะเป็นการถูกหลอกลวงต้มตุ๋นนะ
ใช่ค่ะพอทราบข่าวแบบนี้
ทางไทยรัฐทีวีนำโดยคุณชูวิทย์กระมวลวิสิตเมื่อวานนี้
จากรายการตีแสกหน้าลงพื้นที่เลยค่ะที่สุวรรณภูมิ

ก็พบว่าส่วนใหญ่ถูกหลอกปากต่อปาก
เป็นการดำเนินธุรกิจขายตรงอาหารเสริม
แล้วก็มีเจ้าของเป็นสินแสหมอดูนะคะชื่อว่าโชกุล
มีการนำแพ็คเกจทัวร์ญี่ปุ่นมาขายราคาถูก
ก็คือค่าสมัครเขา เก้าพันเจ็ดร้อยสามสิบ บาท
และถ้าซื้ออาหารเสริมสองขวดได้ทัวร์ไปญี่ปุ่นเลย

ชมภาพบรรยากาศในช่วงที่คุณชูวิทย์

ทำให้พันคนเดือดร้อนอะ

คือเขาเอาหัวหน้าทีมไปก่อน

โดนด้วยพี่ โอเค

มีคนอื่นที่ถูกหลอก
บริเวณนี้อีกเยอะนะครับ

และค่าเดินทางค่าเตรียมการ
ค่าที่เราต้องจ้างคนอื่นทำงานแทนเรา
พี่รู้ว่าเป็นทนายต้องจ้างคนทำงานแทน

รู้แล้วเพราะว่าผมไปถามทางนู้นมาบางคนก็โดน
บางคนก็โดนหมื่นนึงมีคนหมื่นห้าอันนี้ติดต่อเขาจากหัวหน้าทีมทางไลน์เปล่า ไม่คนสนิทรู้จักกันผมไม่ได้ว่าหัวหน้าทีมหรอกเขาก็โดนหลอกมาเหมือนกันเขาอะ
นจ่ายเก้าร้อยเจ็ดสิบเขาก็หวังดีเขาก็ชวนผมใช่อันนี้ไหม

ใช่อันนี้มันเป็นทัวร์อันเดียวกันเขาส่งให้ผมนี่แหละ

เดียวกันนี่ไปโอซาก้านี่แหละอันเดียวกัน

แต่ผมไม่อยากให้ประชาชนคนไทยโดนหลอกอีกต่อไปแค่นั้นเอง
ผมไม่อายครับที่โดนหลอกจริง

มีเยอะเลยค่ะ เลยเยอะมาดิอะเอานี่มาเลย

เอามาเลยมาเลยคุณจะมามัวถ่ายอยู่ทำไม
มีผู้เสียหายมาคุณมาวันนี้เลย

ใช่ช่วยบอกให้ประชาชนเขารู้หน่อย
ก็คือแบบว่าหนูรู้จักกับป้าอีกคนนึงค่ะ
แล้วเขารู้จักแล้วลูกชายเขาเหมือนว่าทำอยู่อย่างนี้เหมือนกัน
เขาก็เลยแนะนำแล้วเขาก็มาชวนให้ไป

อันนี้ที่บ้านมาห้าค่ะ

แล้วก็จะบอกไหมครับว่าติดต่อมายังไง
ก็ติดต่อมาทางไลน์ใช่ทางไลน์
เหมือนกันก็เหมือนกับว่าเขาก็ประมาณว่าเป็นคนรู้จักกัน
แล้วก็มาบอกว่าเฮ้ยเนี่ยทำอย่างนี้อย่างนี้อยู่แต่ว่าเขาไม่ได้มาขายของเรา
เขาประมาณบอกว่าเนี่ยเดี๋ยวเขาจะมีอย่างนี้นะไปเที่ยวด้วยกันไหม
Trade อย่างเงี้ยเขาบอกว่าใช้ barter trade ได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เงินสด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์รวมแล้วมันจะ สามหมื่นเราก็เลยไปเพราะว่าปกติใช้ barter trade ไปเที่ยว

จะไปถามผู้หาผู้เสียหายคนอื่นอีก

ไปดูหาผู้เสียหายที่คนอื่นอีกที่มีใครไปหรือเปล่านี่ไปหรือเปล่า
นี่ก็ไปใช่ไหมไปหมดไปเหมือนกันนะ
ผมว่าผู้เสียหายเยอะครับแล้วก็ปริมาณความเสียหายเนี่ย
ผมว่ามูลค่าสูงแน่วันนี้ครับเดี๋ยวผมจะถามให้ดูอีกทีนึง
ว่ายังจะมีใครอีก มาตั้งแต่เมื่อวาน มาจากไหนมาจากไหน ค่ะ
มาจากหาดใหญ่มากี่คนน่ะ อ่าสิบเอ็ดคน นี่มาจากหาดใหญ่ครับสิบเอ็ดคน
แล้วมีญาติพี่น้องมาแล้วโดนไปยังไงจ่ายยังไงคนละหมื่นหรือคนละเท่าไหร่
คนละหนึ่งหมื่นบาทหนึ่งหมื่นบาทแล้วก็มากันกี่คนนะ
คนนี้จ่ายหมื่นนึงเท่ากันหมด ค่ะในในลูกในพี่ในน้องกันค่ะ
แสนหนึ่งหมื่นค่ะแล้วนี่มาตั้งแต่กี่โมงครับ
ดอนเมืองแล้วก็ไปพักที่โรงแรมค่ะ โรงแรมแล้วก็มาที่นี่ ที่โรงแรม เอามาที่นี่วันนี้ก็รออยู่ที่นี่ทั้งวัน
ทั้งวันเลยค่ะ แล้วประสานกับใครได้หรือยังครับ อ๋อติดต่อกับแม่ทีมแล้ว
คุณวรยา ค่ะ ค่ะ แม่ทีมวรยา อ่าชื่อวรยา อันนี้ขอโทษนะ จ่ายยังไงครับ จ่ายหมื่นหนึ่งหมายความว่าเป็นการซื้อสินค้าหรือว่าจ่ายเป็นซื้อทัวร์หรืออะไรหรือก็ให้ เรา อ่า ก็บอกเป็นอาหารเสริมนะคะ แล้วก็แถมติ๊บท่องเที่ยว ให้อาหารเสริม อ่าใช่ไหมครับ เก้าพันเจ็ดร้อยสามสิบ อ่าหนึ่งหมื่น อันนี้โดนไปหนึ่งหมื่น ไม่หนึ่งหมื่น ค่ะ นี่แหละฮะคุณชูวิทย์ก็ลงไปถามเลยนะฮะถึงสนามบินสุวรรณภูมิกับเหตุโกลาหลเมื่อคืนนี้
คุณผู้ชมในเฟสถามมาว่าเอ๊ะเกิดอะไรขึ้นทัวร์อะไรจะไปไหนเหรอคะ
จะบอกว่าเป็นทัวร์ของบริษัทขายตรงที่เขาบอกว่าผู้ที่จะเป็นสมาชิกเนี่ย
จะสามารถเดินทางไปได้ที่ญี่ปุ่น ห้า วัน สี่ คืนนะ
ด้วยราคาเพียง เก้าพัน กว่าบาทถึง หนึ่งหมื่นสามพัน บาท ถูกนะ
อันนั้นเป็นสมัครสมาชิกแล้ว ก็จะต้องซื้ออาหารเสริมเพิ่มเพื่อที่จะได้ทัวร์นี้ไปใช่ครับ
แต่ท้ายที่สุดนะครับเขาบอกว่าสมาชิกที่จะไปไม่ได้ตัวนะ
ไม่ได้ตัวเครื่องบินมาไว้ในมือมาไว้ในครอบครอง

แต่ได้รับไลน์บอกว่าโอเคนัดเจอกันสนามบินนะเดี๋ยวเราไปเที่ยวด้วยกันนะครับ